อุดรธานีกันบ้างนะครับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีอายุก็ยังน้อยอยู่นะ
แต่ว่ายกพวกไปรุมตบเด็กหญิงวัยสิบสามปีนะฮะ
จับแก้ผ้าเปลือยท่อนล่างถ่ายคลิปประจานแล้วก็กระจายในโซเชียลนะฮะ
เพราะคิดว่าเด็กหญิงวัยสิบสามไปแย่งสามีรุ่นพ่ออายุห้าสิบสองปีคุณ

ล่าสุดคลิปเปลือยแชร์ว่อนในโซเชียลจนเด็กหญิง สิบสาม เนี่ยอับอายไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าไปเรียนนะฮะ
คุณผู้ชมมีคลิปต้นเรื่องให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งครับ
กูบอกเลยว่ามึงได้เอาน้ำเหล้าบอ โอ๊ยมึงในทอกสะพันคือหยัง อีป่า มันตัวเด้อ บ่ บ่ทันใดเลย อีหลี
หยอดหนาวเนี่ย เขาจะเดียวได้วะ เดียวนะมึง
คือรอบก่อนกูก็ให้อภัยกูดึงข้อเสือมึงออก
โอ้โหเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเด็กหญิงสิบสามที่ถูกรุ่นพี่อายุสิบสี่มากกว่าสี่คน
กำลังรุมล้อมแล้วก็รุมตบอยู่นะฮะ
แล้วก็บังคับให้ถอดกางเกงเปลือยท่อนล่างถ่ายคลิปนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊กประจาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนมิถุนายนภายในห้องน้ำศาลหลักเมืองปู่ศรีสุโธ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเพราะว่ารุ่นพี่อายุสิบสี่ไม่พอใจ
คิดว่าเด็กสิบสามน้องสิบสามไปแย่งสามีรุ่นพ่ออายุห้าสิบสองปีคุณ
เด็กหญิงอายุสิบสามปีเล่าให้ฟังนะฮะว่าหนึ่งในกลุ่มที่รุมทำร้ายเธอเข้าใจผิดนะฮะ
เข้าใจเธอผิดคิดว่าเธอไปแอบคบกับนายโจ๊กอายุห้าสิบสองปี
ที่เป็นสามีกับเพื่อนของเขายืนยันว่าเธอไม่ได้คบกัน
แต่กลุ่มที่รุมทำร้ายยังไม่หยุดก่อกวนข่มขู่จะทำร้ายเธอตลอด
ทั้งยังแชร์คลิปในโซเชียลแล้วก็ส่งต่อหลายโรงเรียน
สร้างความอับอายให้เธอเป็นอย่างมากนะครับ
ตอนนี้กลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะไปโรงเรียน
ขนาดจะออกจากบ้านยังไม่กล้าเลยคุณเพราะคลิปมันแชร์กันว่อนนะฮะ
อยากให้ช่วยเหลือไม่อยากให้กลุ่มที่รุมทำร้ายเนี่ย
หาเรื่องเธออีกนะครับและขอให้หยุดแชร์คลิปในโซเชียลสักทีนะฮะ
ส่วนแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสี่นะฮะก็ยอมรับนะครับว่า
ลูกสาวมีสามีชื่อว่านายโจ๊กอายุห้าสิบสองปี
อยู่ด้วยกันมา สามสี่ ปีแล้วนะคุณนะ
ผู้ชายห้าสิบสองเด็กหญิงอายุสิบสี่เองมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุหนึ่งขวบนะฮะ
แต่นายโจ๊กถูกจับไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาจำหน่ายและครอบครองยาเสพติด
มีโทษจำคุก สิบห้า ปีนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ของเด็กหญิงสิบสี่ยอมรับนะฮะว่าลูกสาวเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายเด็กหญิงสิบสามจริง
เท่าที่ทราบสาเหตุเพราะว่าเด็กหญิงสิบสามเนี่ย
เข้ามาพูดคุยเชิงชู้สาวแล้วก็ทักแชทขอเงินกับนายโจ๊ก
ก็เลยทำให้ลูกสาววัยสิบสี่ของเธอหึงหวงนะครับ
แต่ตอนนี้ลูกสาวไม่ได้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีแล้ว
ย้ายไปอยู่กับแฟนหนุ่มคนใหม่ที่จังหวัดหนองคายแล้วนะฮะ รอบแรก
เขาไปแย่งแฟน ลูกสาว
เจอในเฟซอะ ทักขอตังค์ ครั้งละสองพันห้าครั้งละพันครั้งละพันห้า ขอค่าตัว รอบแรกอะเคลียร์
จบแล้ว รอบสองก็
เห็นว่าท้าไปท้าไพริน เขาก็
ไปตีกัน คลิปนะครับ
ไม่ทางนั้นก็ถอดกางเกงด้วยครับ ก็ไม่
รู้เหมือนกัน เราเราได้ถามน้องไหมครับว่าว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไร เห็นน้องบอกว่าเขาถอดเอง เออนี่แหละฮะ
ฟังข่าวนี้แล้วมีคำถามนะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมนะครับ
ล่าสุดวันนี้นะฮะเด็กหญิงอายุสิบสามปีกับคุณตาและคุณยายของเธอเนี่ย
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรบ้านดุงนะครับให้ดำเนินคดีกับคนปล่อยคลิปแล้วนะฮะ
ซึ่งทางรองภูมิกับการสอบสวนสพบ้านดุงเปิดเผยนะครับว่า
จะเรียกกลุ่มที่รุมทำร้ายมาสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ